ติดตามผลการแข่งขันครับในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆของนักกีฬาไทยเมื่อวานที่ผ่านมา
เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็เป็นกีฬาที่เราไม่ได้ส่งแข่ง
หรือว่าส่งแข่งเองเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่กีฬาสากลที่เรามีความถนัดมากมายนักนะครับ
พูดถึงฟุตบอลกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูความพร้อมกันในวันนี้

ซึ่งเราจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับหลังจากนี้
จะมีโอกาสในการเข้ารอบแล้วก็ยิงประตูให้เยอะที่สุดด้วยนะครับ
ดังนั้นนะครับแน่นอนครับความพร้อมในวันนี้นะครับ
ในการเจอกับสหปลาวซึ่งหลายคนประเมินว่าง่าย
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่หนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าการเล่นที่ต้องมีสกอร์ที่ค่อนข้างจะเร็ว
ทำให้เกมมันง่ายขึ้นเนี่ยมันคงไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนเกมที่มันผ่านมา
และนักเตะเองก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันด้วยนะครับ
วันนี้ต้องประเมินด้วยนะครับว่าจะมีโอกาสลงเล่นแบบเต็มเกม
จากที่เกมที่แล้วก็มีโอกาสลงเป็นสำรองนะครับ
เราติดตามบรรยากาศความพร้อมล่าสุดนะครับ
วันนี้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
พายุไต้ฝุ่นตีซอยครับที่จะขึ้นฝั่งที่ประเทศฟิลิปปินส์
และอาจจะส่งผลกระทบต่อการเตรียมทีม

ของรอบแบ่งกลุ่มที่ทีมชาติไทยจะพบกับสปปลาว

เผชิญกับพายุไต้ฝุ่นตีซอย
ขึ้นฝั่งเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่สองธันวาคม

กุญสือใหญ่ทีมชาติไทยได้พูดถึงประเด็นนี้ว่า
สมัยที่อยู่ญี่ปุ่นก็เจอกับพายุบ่อย
แต่สิ่งที่กังวลคือแผนการเตรียมทีม
เพราะจะส่งผลกระทบอย่างแน่นอน
หากมีฝนตกและสภาพสนามที่เปลี่ยนไป

ขณะเดียวกันก็ต้องรักษาสภาพร่างกายด้วย
แต่นับว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรง
ด้านจตุรพัฒน์สัตว์ธรรมแบ็คซ้ายของทีมก็เปิดเผยว่า
การเจอกับสปปลาวไม่สามารถประมาททีมคู่แข่งได้
และก็จะขอทำหน้าที่อย่างดีที่สุดครับ

ควรจะชนะสปลาวด้วยสกอร์ที่มากที่สุด
เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบถ้าหากว่านัดสุดท้าย
ทีมชาติไทยมีแต้มเท่ากับทีมอื่น
เกมนี้ปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะไป ห้าต่อหนึ่ง
โดยได้ประตูจากกัญญนัทเชษฐบุตรนาทีที่ สอง สิบเก้า และ ยี่สิบเจ็ด
ก่อนที่ศิลาวันอินตามีจะยิงฟรีคิกให้ไทยนำสี่ต่อศูนย์
กลับมาครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสาม สุชาวดีนินธรรมรงค์ยิงประตูให้ไทยนำ ห้าต่อ ศูนย์
แต่ไทยก็มาพลาดเสียฟรีคิกนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ด
ก่อนที่วราพรบุญสิงห์นายทวารของทีมจะรับบอลพลาดเข้าประตูไป
จบเกมไทยชนะ ห้า ต่อ หนึ่ง ทำให้ไทยเข้ารอบเป็นที่ สอง
หลังประตูได้เสียเป็นรองเวียดนามอยู่สองประตู
ซึ่งไทยจะเข้ารอบไปพบกับเมียนมาในวันที่ ห้า ธันวาคม
ที่สนามริซาวเมโมเรียลเวลา สิบเก้า นาฬิกา
หลังเกมโค้ชก้านนรพลแก่นสนเฮดโค้ชของทีม

แม้ว่าจะไม่สามารถเข้ารอบเป็นที่หนึ่งได้ก็ตาม
ส่วนเกมหลังจากนี้ขอมองเป็นรอบต่อรอบ
และยังไม่มองข้ามช็อตไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน เรื่องของพายุที่ซอยนะครับที่คุณวีรวิทย์ได้รายงานมาก็ถือว่าน่าเป็นห่วง